ครับผู้กำกับดับนะของสถานีตำรวจนะฮะคาห้องทำงาน
แล้วก็มีเรื่องของมีภาพข่าวด้วยนะฮะที่บอกว่าเนี่ยฮะ
สยบดาบตำรวจคลั่งแพทย์ชนศพชนสูตรศพนะครับ
ดาบตำรวจชินกฤษพุทธิประภาสนะครับเป็นผบหมู่นะฮะที่สภ.ปลวกแดงจังหวัดระยองนะ
ถูกจับตายนะครับก็วิสามัญฆาตกรรมไปเพราะว่าไม่พอใจนะตัวเองนี่สาเหตุนี่จากเรื่องของอาถูกกล่าวหา
ถูกร้องเรียนมาว่าล่วงละเมิดทางเพศ ผู้ต้องขังหญิงชาวลาวนะครับ
ลูกซองเบอร์ สิบสองจำนวน สี่สิบสี่ นัด ขนาด เก้ามิลลิเมตร เจ็ดสิบ นัด ขนาดจุดสามแปดจำนวน สิบแปด นัด

ซึ่งตรวจพบนะครับในรถกระบะฟอร์ดสีดำทะเบียนบใบไม้ลอลิง สามศูนย์เจ็ดสอง ระยอง
ของดาบตำรวจชินกฤษพุทธิประภาส
ด้านพลตำรวจตรีสุรพลวิรัตโยสินรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสอง
ได้แสดงความเสียใจกับภรรยาของพันตำรวจเอกสมชาย สุนทวนิกนะครับ
ซึ่งเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจฮะปลวกแดงจังหวัดระยองและครอบครัว
บอกว่าถ้าบุตรชายสมัครใจเข้ารับราชการตำรวจก็พร้อมส่งเสริมครับ
ขณะเดียวกันนะครับก็ได้ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยนำศพของผู้กำกับการส่งชันสูตร
ก่อนทำพิธีอาบน้ำศพหลวงอาบศพวันนี้นะครับ
ที่วัดป่าประดู่พระอารามหลวงเขตเทศบาลนครระยองหนึ่ง
วันนะครับก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปที่วัดท่าโสม

สำหรับเหตุการณ์นี้หลายท่านคงงว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
ขณะที่ร้อยตำรวจโทบัญญัติสมหารองสารวัตรป้องกันปราบปราม
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปราบปรามผู้ก่อเหตุ
เข้าพบกับพันตำรวจเอกสมชายสุนทวนิก
ผู้กำกับการสถานีตำรวจปลวกแดงบนชั้นสามของโรงพัก
เพื่อจะสอบสวนกรณีสำคัญนั่นก็คือดาบตำรวจชินกฤษเนี่ย
ถูกหญิงสาวชาวลาวอายุ ยี่สิบหก ปี
ปีนะฮะกล่าวหาว่ากระทำชำราวเธอ

ระหว่างนั้นเนี่ยดาบตำรวจชินกฤษก็ไม่พอใจนะครับ
ได้ชักปืนสั้นยิงใส่พันตำรวจเอกสมชายหนึ่งนัด
เข้าลำคอเสียชีวิตคาเก้าอี้ทำงาน
จากนั้นก็ได้หันไปยิงร้อยตำรวจโทบัญญัติ
อีกสองนัดเข้าลำคอและศีรษะอาการสาหัส

ดาบตำรวจชินกฤษวิ่งออกมาจากห้องผู้กำกับ
พยายามจะเปิดประตูเข้าไปในห้องทำงานอีกหลายห้อง
แต่ประตูถูกล็อกจากด้านใน
ยิ่งสร้างความไม่พอใจให้ดาบตำรวจชินกฤษ

ห้องทำงานต่างๆจากชั้นสามนะครับยิงไล่ไปเรื่อยเลยจนถึงห้องทำงานชั้นล่าง
จากนั้นก็ได้ขึ้นรถยนต์ส่วนตัวขับวนรอบหน้าโรงพัก อีกหนึ่งรอบมันไม่เกี่ยวออกไปเลย
ก่อนเปลี่ยนใจไปใช้ปืนลูกซองยาวยิงใส่โรงพัก และก็ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหลายนัด

พันตำรวจตรีเรืองกฤษสิริมาจันทร์สารวัตรป้องกันปราบปรามที่บาดเจ็บจากกระสกกระจกแตกใส่ศีรษะ
ก็ได้ใช้ปืนสั้นยิงสวนลงมาจากชั้นสามใส่ดาบตำรวจชินกฤษที่อยู่ด้านล่างสามนัด
แต่กระสุนถูกตัวหนึ่งนัดตัดขั้วหัวใจพอดีจนตกลงมาจากรถเสียชีวิตคาที่นะครับ
ก็เป็นการวิสามัญฆาตกรรมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะอันเนื่องมาจากนี่แหละฮะเกิดเหตุว่ามีหญิงสาวชาวลาวเป็นผู้ต้องขังเนี่ย
เขาร้องเรียนว่าไปละเมิดทางเพศเขาก็เลยมีการสอบสวนกัน
ทีนี้ระหว่างสอบสวนนี่เหมือนกับจะเกิดอารมณ์นะฮะเดือดดาลขึ้นมา
แล้วก็บันดาลโทสะด้วยการยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยกันเองนะครับ
มีรายงานนะครับว่าวันนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปลวกแดง
เตรียมเสนอเรื่องให้ผู้บังคับบัญชา พิจารณาลงโทษไม่เกี่ยวครับผมไปเลยครับ
ดาบตำรวจชินกฤษทั้งทางวินัยและอาญา
ก็คาดว่าสิ่งนี้แหละครับเป็นการสร้างความโกรธแค้นให้ดาบตำรวจชินกฤษ
จนก่อเหตุสลดใจขึ้นในครั้งนี้นั่นเองครับ ครับ